ที่บ้านนี่มีน้ำขนมเส้นน้ำเงี้ยวอย่างเดียวค่ะ

เวลาอย่างพวกคุณมาคุณว่าจะกิน
อะไรที่ทำให้ก๋วยเตี๋เนื้อของเราขายดีตั้งแต่แรก
มันจะเป็นเพราะว่าสูตรสูตรของป้าเขาจะใช้น้ำผึ้งกัน

มีผู้เท่าผู้แก่เขาบอกมาบอกว่า

เพราะว่าหยวกป่าเนี่ยจะทำให้น้ำมันหวานนะคะ
กล้ำกว่าที่คิด สวัสดีแฟนๆ คุณผู้ชมทั้งประเทศนะเจ้า
แววเสียงสดใสแบบนี้ก็แสดงว่า
เป็นเวลาดีที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะพาเหล่าคนรักเส้น
ออกเดินทางไปค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ทั่วประเทศไทยกันนะเจ้า
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้และริมรสชาติ
ความอร่อยของเมนูเส้นหลากหลายสัญชาติของจังหวัดลำพูน
ที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำใหญ่
ข้าวซอยลำไยและเมนูเส้นสัญชาติญี่ปุ่น สาม แบบ สาม สไตล์
เรียกว่าทำเอาอิ่มพุงกางไปตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะ
เพราะฉะนั้นการเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องสายเหนือในวันนี้
ขอบอกเลยว่าความรู้และความอร่อยอัดแน่นไม่แพ้กันอย่างแน่นอน
โดยวันนี้ค่ะเราจะมาปักหมุดเริ่มภารกิจค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่อำเภอเมืองแม่ห้องศรค่ะ
ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมบุกตลาดเช้า
เพื่อพบกับสามร้านขนมเส้นที่ชาวเมืองแม่ห้องศรต่างเรคคอมเมนต์
ตามด้วยข้าวเส้นน้ำมะเขือส้มเมนูเส้นดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่
รับประทานกันมายาวนานกว่าร้อยปีจากร้านอาหารไตป้าศรีบัว
แล้วเปลี่ยนรสชาติไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำผึ้ง
เจ้าเก่าเจ้าดังระดับตำนานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหอม
จากนั้นปิดท้ายด้วยข้าวเส้นน้ำหยวก
เมนูเส้นประยุกต์เจ้าเก่าเจ้าเดียวในแม่ห้องศร
ที่ร้านขนมจีนน้ำหยวกป้าคนค่ะ
แหมอัดแน่นอย่างที่คุยไว้ไหมล่ะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่อง
และเพื่อไม่ให้ท้องต้องร้องไปมากกว่านี้
ก็เริ่มภารกิจไปกับนักเล่าเส้นคนเก่งของเรากันเลยดีกว่าค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวของเส้นอนาชาติ

วันนี้ครับเดินทางกันต่อครับผ่านเกือบ สองพัน โค้ง

แน่นอนถึงเวลานี้เราหิวกันแล้ว
แต่ว่าก่อนจะเดินทางไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ
จังหวัดแม่ห้องศรเรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
จังหวัดแม่ห้องศรนั่นก็คือพระธาตุดอยกองมูพร้อมกันเลยครับ
ไหว้พระเอาเลิกเอาชัยเรียบร้อยคุณน็อตก็ไม่รอช้าค่ะ
รีบลงมาเพื่อสำรวจร้านเส้นในตัวเมืองแม่ฮ่องสอน
อย่างที่ได้สัญญากับแฟนรายการเอาไว้
แต่เอ๊ะจะว่าไปเนี่ยเรามีผู้รู้มาถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมา
ของจังหวัดแม่ห้องศรให้เราฟังกันด้วยนี่นะ

เป็นเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเมืองแม่ห้องศรใช่ไหม

อยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดแม่ห้องศรเนี่ย
ตั้งแต่ยุคอดีตเลยเกิดขึ้นได้อย่างไรจังหวัดแม่ห้องศร
ในส่วนของประวัติของเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ
จะเริ่มจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นร่องน้ำ
ร่องน้ำธรรมดาที่ใช้ฝึกสอนช้างอะค่ะ
นำโดยเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนคนแรกเลยนะคะ
ที่นำช้างมาฝึกสอนในร่องน้ำอะค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เลยมีชื่อว่าแม่ร่องสอนนะคะ

เมื่อก่อนก็เลยเป็นชื่อเมืองแม่ร่องศรใช่ไหม

มันมากลายมาผันมาเป็นแม่ห้องศรได้ยังไง?
ส่วนมากคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดอะค่ะ

ถ้าเทียบประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นไทยใหญ่หมดเลยค่ะ
อยู่กันเป็นเหมือนว่าอยู่กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอยู่กันมานานแล้ว

แล้วไทยใหญ่นี่มีส่วนในการช่วยสอนช้างไหม?

เพราะว่าเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ อ๋อ

ก็เป็นเมืองที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ช้างไปใช้งานต้องมาเอาที่เมืองนี้แหละ

แล้วก็เอาไปใช้งานต่างจังหวัดต่างนะครับผม

ต้องไหมอาหารการกินชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยใหญ่เนี่ยเป็นยังไง?
ชาวไทยใหญ่เองนะคะที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาจะทำอาชีพปลูกถั่ว

ข้าวปลูกงาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องกับข้าวหรือว่าอาหารที่ทำมาจากถั่วนะคะ
แล้วก็จะเป็นพวกขนมที่เป็นทำมาจากงาอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ห้องศรคือ
ก็จะเป็นทำมาจากข้าวเนี่ยนะคะในส่วนของข้าวเส้นนะคะส่วนน้ำเนี่ยก็จะมีมะเขือเทศมีหมูสับมีกระดูกหมู
ข้าวเส้นนี่ก็คือขนมจีนอะภาษากลางคือขนมจีน
ไตนี่ก็คือเป็นชื่อเรียกของชาวไต

ข้าวเส้นไตก็คือข้าวเส้นของชาวไทยใหญ่
สุดท้ายเที่ยวเสร็จแล้วหิวแล้วควรจะไปไหน

ตรงนี้นะคะก็จะเป็น พื้นบ้านเนอะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดแม่ห้องศรเลยนะคะ
ก็จะเป็นข้าวเส้นไตนะคะของป้าอุ๊ดค่ะ
แล้วก็จะเป็นขนมเส้นนะคะ หรือว่าข้าวเส้นไตเหมือนกัน

สายหยุดก็คือแปลว่าต้องมาเช้าใช่ไหม

คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่พิพิธภัณฑ์มีชีวิตแม่ห้องศร
ตลาดสายหยุดนะคะตลาดเช้ากลางตัวเมืองแม่ห้องศรที่จะเติมพลังให้กับผู้มาเยือน
ด้วยเมนูอาหารไตหลากหลายรูปแบบ โดยเมนูแรกที่เราจะมาตามหานั่นก็คือข้าวเส้นน้ำมะเขือส้ม
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
เดินทั่วตลาดก็เห็นว่ามีร้านขายข้าวเส้นน้ำมะเขือส้มอยู่หลายร้าน
แต่ที่ดูจะเก่าแก่และเป็นที่นิยมก็คงต้องยกให้กับร้านป้าอู๊ด

โดยน้ำมะเขือส้มนะคะจะใช้หอมแดงกะปิหมูสับมะเขือเทศรากผักชี
และน้ำซุปที่ได้จากการต้มไก่มาเคี่ยวให้เข้าที่
โดยร้านป้าอูร้านนี้เขาเปิดมาได้กว่า ห้าสิบ ปี จากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก
แต่ถึงจะเปลี่ยนมือแต่รสชาติความอร่อยก็ยังคงมาตรฐานไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งร้านก็คือข้าวเส้นยายจางอีกหนึ่งตำนานความอร่อยถามใครใครก็รู้จัก
ความพิเศษของร้านเส้นยายจ่างแอบสืบสาวราวเส้นจนรู้ว่า
ร้านนี้เนี่ยเขาใส่ปลากระป๋องลงไปในตัวน้ำมะเขือส้มด้วย เรียกว่าล้ำขนาดเจ้า
มาถึงแม่ห้องศรทั้งทีนะครับก็อย่าลืมแวะตลาดสายหยุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทันนะครับ
อย่างเรานะครับมาเที่ยงก็ยังมีร้านเมนูเส้นที่จังหวัดแม่ห้องศรให้เราได้ค้นหาอีกนะครับ
และแน่นอนครับวันนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราจะพาคุณผู้ชมไปสืบสาวราวเส้นร้านดังในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกัน

โปรดติดตามตอนต่อไป